สาวเมียนมาท้องแก่ด้วยกำลังจะก้าวขาขึ้นสองแถว
ปรากฏว่ารถกระบะมาพุ่งชนท้ายทำไงอะ
ดูไม่ ค่อยชัดใช่ ไหมมุมนี้น่ะมันอาจจะเบลอ โอ้โ ฮ ครับ

จังหวะนี้แหละสาวท้องแก่กำลังจะก้าวขึ้นแล้วคุณผู้ชมดูนะ
กระบะที่เขามาข้างหลังมาพุ่งชนจนสองแถวมันถลายมาด้านหน้า
แต่ลูกศรเขียวนั่นน่ะกองอยู่กับพื้น
อันนั้นเป็นคนเจ็บเป็นผู้หญิงท้องแก่นะคะ
นี่อยู่ตรงถนนแล้วร่วงลงมาเลย
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะตรงหน้าหมู่บ้านทรัพย์มั่นคงที่บางบ่อสมุทรปราการ
มูลนิธิร่วมกระตันยูก็ต้องไปช่วยเหลือคนเจ็บก่อนที่บอกว่าเป็นผู้หญิงท้องแก่คือนางซินมาวิน
อายุ สามสิบ ปีชาวเมียนมาค่ะ นอนอยู่ที่พื้นถนน แล้วเธอเนี่ยขาขวานะเป็นแผลฉกรรจ์เลยเหนือข้อเท้า
โดยเธอเล่าสั้นๆ ก่อนจะนำตัวเธอไปส่งโรงพยาบาลบอกว่าตอนนี้ท้องอยู่ เจ็ด เดือนกำลังจะก้าวขึ้นสองแถว แต่ว่าโดนชน
จนเธอร่วงลงมาแล้วก็กองอยู่กับถนนแบบนี้ คนขับกระบะคือใครนายธินกรอายุ ครับ
เขาลงมาดูคนเจ็บชาวบ้านช่วยกันล้อม
รถกระบะเลยตะโกนเรียกคนขับลงมาลงมา
ปรากฏว่าพอลงมานี่กลิ่นเหล้าหึงเลยคุณผู้ชมพูดจาไม่ดี
ชาวบ้านเนี่ยกำหมัดแล้วตอนนั้นนะคะ
ตัวคนขับกระบะอ้างว่ายังไงหักรถหลบคันหน้าที่เลี้ยวเข้าหมู่บ้าน
ถนนมันลื่นไงเบรกไม่อยู่เลยพุ่งมาแบบนี้
ฝนตกพอดีรถเขาจะเลี้ยวเข้าซอยผมก็เบรกปุ๊บ
แล้วมันจะชนตูดผมก็หักออกแล้วมันก็ เลยไปชนกับไอ้ท้ายรถ
ตกใช่ไหม จะเลี้ยวรถเข้าซอยผมก็เบรกแล้วมันจะชนตูด
แต่พูดลิ้นพันกันนะฮะ ลิ้นไม่ไหวแล้วค่ะ
ทีนี้เนี่ยก็ต้องคุมตัวไปวัดปริมาณแอลกอฮอล์ไม่ได้มีภาพตอนเป่าให้ดูหรอก
แต่บอกคุณผู้ชมเลยว่าสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
มันเกินมาสามเท่าเนี่ยถูกแจ้งข้อหาเมาแล้วขับแล้วก็ขับรถประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ